ของการไล่รำมโนราคุณผู้ชม

ร้องเพลงก็ดีรำมโนลาก็เลิศนะคะ
ชมภาพบรรยากาศกันนิดนึงจ้า
คุณผู้ชมค่ะนี่แหละภาพบรรยากาศพี่หญิงนะคะ
อยู่ตรงกลางนะชายผ้าสีน้ำเงินคุณผู้ชมเห็นไหม

ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นคือบรรยากาศที่พี่หญิงดวงจันทร์สุวรรณีเนี่ย
เดินทางไปรำที่หาดใหญ่ค่ะ
กับคณะมโนราธวินสายพินจำปาทอง

เรียกว่าเป็นการกลับมารำแบบจริงจังอีกครั้งในรอบ
ปีเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่หญิงเคยรำมโนราครั้งแรก
คอนเสิร์ตของพี่เอกชัยศรีวิชัยค่ะ
แล้วก็ต่อมาเนี่ยได้รำมโนราอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะกับเพลง

อัลบั้มชุดโชว์เบอร์แต่ไม่โชว์ใจ

บอกเลยว่าเพลงนี้ดังมาก
แต่รำอย่างเป็นทางการจริงก็คือครั้งนี้แหละ

เห็นพี่หญิงรำแล้วว่าสวยมากนะคะ
นอกจากนี้ค่ะพี่หญิงยังบอกอีกด้วยนะว่า

เป็นการรำให้คุณตากับคุณยายฝ่ายคุณพ่อ
ที่เป็นโนราแล้วก็เป็นหนังตะลุงค่ะ
โอ้โหอันนี้ทายาทศิลปินตัวจริงเลยนะ

ได้กับผลงานเพลงจริงใจหลายคน

กระแสดีเกินค่าเลยนะคะกับสองเพลงนี้คุณผู้ชม
นี่แหละนะของดีเมืองใต้ของเรานะคะ
เสียงก็ดีรำมโนราก็ได้คุณผู้ชม

น้องนงน้องแกละน้องนงน้องแกละ